มาดูอุบัติเหตุสยองกันหน่อยนะฮะ
ข่าวนี้เกิดขึ้นบริเวณต่อหม้อทางด่วนบุรพาวิถี
ช่องทางเบี่ยงออกคู่ขนานถนนเทพรัตนบางนาตราดกมสี่สิบ
เพราะว่ามีรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกม้วนเหล็กมา
ระหว่างทางคนขับเกิดหลับในทำให้รถเสียหลักไปชนต่อหม้อ
แล้วไอ้ม้วนเหล็กที่มันถูกบรรทุกมาเนี่ย
มันกลิ้งแล้วก็มาทับรถจนรถพังยับเยิน
แล้วก็ทำให้ร่างของคนขับรถขาดเป็นสี่ท่อนเลยนะ
คือเหล็กแบบนี้มันต้องมีน้ำหนักแบบเป็นตันเลยอะค่ะ

สอบสวนทราบว่ารถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกม้วนเหล็กเสียหลัก
เหินข้ามแบรีเออร์เกาะกลางไปชนอัดต่อหม้อทางด่วนบุรพาวิถี
ถนนเทพรัฐจนทำให้ม้วนเหล็กที่บรรทุกมาจำนวนสามม้วน
น้ำหนักรวมสามสิบตันขาดออกจากโซ่กระเด็นมาอัดหัวรถ
ที่มีคนขับติดอยู่ภายใน
ทำให้นายสงวนศักดิ์พันทัศน์อายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับเนี่ย
ร่างขาดเป็นสี่ส่วนนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรวบรวมชิ้นส่วนอวัยวะทั้งหมดเนี่ย
มาเก็บไว้นะฮะแล้วก็ต้องใช้เครื่องตัดทาง
นำชิ้นส่วนบางส่วนที่ยังติดอยู่คาซากรถออกมาด้วย
ส่วนสาเหตุนะฮะคาดว่าคนขับหลับในและทำให้เกิดอุบัติเหตุสยองนะครับ